รวมทั้งเงินสดไปอีกรวมแล้วก็สักประมาณห้าล้านบาทได้
เขาบอกว่าเขาตั้งรางวัลเลยใครแจ้งบ่อแสนำไปสู่การจับกลุ่มได้
เขาให้ค่าหัวโจรคนนี้ห้าหมื่นบาท
จากเหตุคนร้ายเข้าไปที่งัดเข้าไปที่ร้านชาตรี
เป็นร้านขายหนังสือแล้วก็รับซื้อรางวัลลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลนะครับอยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ขโมยลอตเตอรี่ถูกรางวัลรวมกว่า สี่ ล้านบาท แล้วเงินสดอีกกว่า สี่แสน รวมทั้งหมดเนี่ยสูญไป ห้า ล้านกว่าบาทนะครับ
หลบหนีไปอย่างลอยนวลเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคืนของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม
นายชาตรีกับนางประพาสิริหงสมดีเจ้าของร้านก็ไปแจ้งความไว้แล้วนะแล้วก็ไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วย
เพื่อไปอายัดลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเพราะว่ามีการจดแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้
ถ้าเกิดใครไปขึ้นเงินก็โดนจับแน่นอนนะพร้อมประกาศตั้งเงินรางวัลนำจับ ห้าหมื่น บาท
ตำรวจสอบปากคำพนักงานในร้านแล้วแล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด ทั้งในร้านทั้งจุดใกล้เคียง
พบภาพของผู้ต้องสงสัยแล้วแล้วก็ตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ
ขณะที่เมื่อวานทางร้านก็ยังมีการเปิดร้านตามปกติในการรับซื้อรางวัล
นะก็มีเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงไปสอบถามความคืบหน้าแล้วก็ไปให้กำลังใจกันเพราะว่า
โอ้เสียหายตั้งห้าล้านเนอะแต่ก็อายัดเรียบร้อยไม่สามารถจะไปขึ้นเงินได้นะครับ